แล้วก็ช่วงอากาศร้อนแบบนี้ก็อยากจะมาเตือนกันหน่อยนะคะ
ใครที่เป็นสายดื่มเนี่ยอาจจะต้องเผลาลงหน่อยนะ

มีหมอศักยันต์ที่อุทัยธานีคนหนึ่ง
ติดเหล้างอมแงมคือติดแบบเป็นแอลกอฮอลิกเลยนะคะ
จนสุดท้ายไปทำงานกรุงเทพอยู่ไม่ไหวค่ะ
ต้องกลับมาที่บ้านเกิดเลิกไปได้พักหนึ่งแล้ว
แต่มันไม่ขาดสงกรานที่ผ่านมากลับไปดื่มอีก
คราวนี้ช็อกเสียชีวิตคาบ้านเลยนะคะ

ตรวจสอบผู้เสียชีวิตบริเวณกระท่อมหน้าบ้านพัก
ในพื้นที่บ้านสวนขวัญเมื่อวานนี้นะคะ
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตก็คือนายเฉลิมหมีใจค่ะอายุสี่สิบปี
สภาพนอนหงายไม่สวมเสื้อนุ่งกางเกงขาสั้นลายแดงดำ
ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงนะคะ
แล้วก็เบื้องต้นตรวจสอบสภาพศพแล้วไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายค่ะ
นายถวันวังพลับวัยหกสิบสามปีพี่เขยของผู้ตายเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
ก่อนหน้านี้นายเฉลิมเนี่ยมีอาชีพเป็นหมอศักยันต์ให้กับกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านนี่แหละ
ชาวบ้านเนี่ยก็มักจะเรียกกันว่าอาจารย์หนูเพราะว่ารับศักยันต์ไง
แต่ทีนี้หลังจากนั้นค่ะนายเฉลิมเนี่ยไปทำงานในกรุงเทพ
มาอยู่กรุงเทพติดเหล้างอมแงมเลยค่ะ
ติดรุนแรงจนถึงขั้นเป็นโรคตับแข็งทำงานไม่ไหวอะค่ะ
ต้องย้ายกลับมารักษาตัวที่บ้านเกิดก็มาอยู่กับพี่สาว
ทีนี้นายเฉลิมเนี่ยหยุดดื่มเหล้ามาได้พักนึงแล้วนะ
จนกระทั่งช่วงเทศกาลสงกรานเนี่ยแหละค่ะ

พอเมาก็นอนอยู่กระท่อมตรงนี้เป็นประจำ
ช่วงนี้สภาพอากาศมันร้อนจัดไงคะเขาเลยไม่เข้าไปนอนในบ้าน
ก็เลยมานอนตรงนี้กะว่าให้ลมมันโกรกซะหน่อยน่าจะสบาย
ทีนี้เที่ยงเมื่อวานนี้
ภรรยาของตัวนายถวันเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็คือพี่สาวนายเฉลิมผู้ตายนี่แหละ
ไปเรียกแต่นายเฉลิมไม่ขานรับค่ะ
พอลองเขย่าตัวดูเท่านั้นแหละพี่สาวตกใจเลยเพราะว่า
น้องเนี่ยตัวแข็งก็คือรู้แล้วว่าเสียชีวิตแล้วอะค่ะ
คิดว่าน่าจะเกิดจากอาการช็อก
ญาติเองก็ไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตอะไรนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยมอบศพให้นำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีทางศาสนาต่อไป